เห็นอะไรผิดสังเกตเอ๊ะทำไมสองคนนั้นทำท่าลับล่อ

จับได้คาหนังคาเสาเลยค่ะ

คาหนังคาเสาจริง

ตำรวจเหรอ ไม่ใช่ตำรวจพี่ คนทั่ว เป็นคนทั่วไป
ไปเลย กลัวใช่ป่ะ เฮ้ยพี่กลับมาเหอะ โอ้โหแล้วถ้ามันหันหลัง
แล้วนึกได้ว่าลืมปิดเตาลีดรีบ
กลับไง โอ้ยดอม อยู่บอกอยู่ รีบบึ่งไปเลยไง
จับได้คาหนังคาเสาแล้ว
กลักแล้วสองไม่ใช่เลิกลักแล้วหนึ่งเพราะอยู่กัน
องคนทำอะไรอะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วไปเลย พี่เบิร์ตว่า ซอกนี้มันไปได้ไงวะเนี่ยซอกเนี้ย
เขาน่าจะรู้เส้นทางป่ะถ้าเกิดขนาดนี้เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ลเมืองดีน่ะโอ้ยเอาคลิปนี้มาโพสต์
ลงใน ติ๊กต็อก ด้วยค่ะ ซึ่งเห็นเลยเกิดขึ้นที่ซอย
คลทศวรรษหนึ่งแถวลาดพร้าวอะสองคนนี้เขากำลังตัดสายไฟอยู่
เห็นครีมถืออยู่ในมือเลยอะแล้วพอไปอยู่ใกล้ๆอะอ้าวโป๊ะสิคะเลิกลักแล้ว
แล้วก็บิดรถหนีทีนี้พี่คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยชื่อพี่จิ้มพี่จิ้มหรือ
นายภัยทูลไซไกรอดนะคะอายุสี่สิบปีพี่เขาเป็นเป็น
พลเมืองดีเป็นกู้ภัยด้วยเล่าให้ฟังบอกว่าตีห้า๓๐
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่จิ้มขี่มอเตอร์ไซค์
กลับบ้านต้องผ่านซอยนี้อยู่แล้วไงเห็นไอ้สองคนนี้ทำไม
ลับล่ออยู่แปลกขี่เข้าไปใกล้เอ้า
คนนึงถือครีมตัดสายไฟอยู่พอดีโจรแน่นอนโจรชัวร์เอ้ยทำไรอะ สองคน ฮะ
นั้นก็เลยตกใจไงก็เลยหนีเลยมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่เนี่ย
บอกว่าใช้เป็นฮอนด้าคลิก สีขาวนะคะแล้ว
เขาเข้าไปในซอยแคบตัวพี่จิ้มนะไล่
ตามไปเรื่อยจะถ่ายทะเบียนแล้วก็อยากเห็นรูปภัณฑ์สัน
คนร้ายจะได้เอาไปแจ้งความจะได้ไปบอกตำรวจ
ตอนที่ขี่รถตามนะพี่คิดดูสิคนร้ายมัน
ครีมตัดสายไฟใช่ป่ะแล้วมีครีมอันนั้นอยู่ในมือ
มันเครื่องใส่อะเครื่องใส่พี่จิ้มพี่จิ้มเป็นไรป่ะเนี่ยอ๋อมันโดนแขน
พี่เจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรแล้วพี่ก็โดนถีบรถด้วยโอ้ยพี่ก็
ไม่ยอมหรอกถีบมาถีบกลับไม่โกงไม่โกงพี่ก็ถีบกลับไป
มือนกันแต่สุดท้ายมันไปได้เร็วกว่าไปคลาด
กันตรงโรงพยาบาลนพรัชอะคุณผู้ชมเส้นที่จะไปตลาด
มีนทีนี้เขาเข้าไปในซอยแคบ
เหมือนกับเขารู้ทางแหละโหถ้าเป็นแบบนี้ก็แปล
พี่จิ้มจับตัวคนร้ายไม่ได้นะสิใช่อะดิไปไหนแล้ว
ก็ไม่รู้เนี่ยแล้วพวกคนร้ายที่มาขโมยตัดสายสื่อ
ข้างในมันมีทองแดงไงเอาไปชั่งกิโลขายไปขายร้าน
ของเก่าเออแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ช่วยกันเป็นหู
เป็นตาด้วยอันนี้ต้องฝากตำรวจในพื้นที่นะถ้าเกิด
จิ้มเขามีข้อมูลให้ขนาดนี้แล้วฝากตำรวจตามต่อด้วยนะคะ ครับ